โดยผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ การันตีด้วยยอดขายอันดับ

พวกของที่เป็นน้ำตาล

แต่นุ้ยยัง ไม่กินมาแต่ไหนแต่ไรพี่จำได้มา ทำ

แต่ว่ากินไหมก็กินนะแต่ว่าแบบไม่เยอะขนาดนั้น
และยิ่งตอนท้องเองเนี่ยคุณหมอเขาก็บอกว่าให้ลด
เพราะว่าเอ่อถ้าความหวานเองเนี่ยมันก็มันจะอยู่ที่แม่ซะส่วนใหญ่
แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้กินหักโหม
ใช กินให้พอหายอ่ ยากเอาให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุข

วันนี้เนี่ยเราก็เลยมานำเสนอเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นเหมือนอาหารเช้า
ของต่างประเทศของชาติตะวันตก
แต่ว่าถ้ามาในประเทศเราเนี่ยเราก็จะกินข้าวเนาะ
เป็นหลักเราก็เลยจะกินอาหารกินกินประเภทนี้

นั่นคือมีวอฟเฟิลมีแพนเค้กนะ
แล้วก็มีพาย โอ้ยพี่สี

โอ้ย แต่วัน นี้ ตาสร้างตารางขึ้นมา
เราจะมาเพิ่มความอร่อยให้กับคุณผู้ชม
เพราะว่าปกติเนี่ย อ่า ยกตัวอย่างเช่นวอฟเฟิลเองเนี่ย
วาฟเฟิลหลายๆ คนเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบว่านี่วาฟเฟิล
มันมีทั้งคาวทั้งหวานใช่ไหมคะ

วาฟเฟิลเนี้ยบางบางทีนะใส่แฮมเข้าไปก็ได้

แฮมจะเห็ดจะอะไรไส้กรอกบางทีได้ก็ก็เป็นหมดค่ะ

หรือว่าถ้าเกิดจะกินหวานเขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะราดพวกเอ่อน้ำผึ้ง

แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มความเข้มข้น
นะในความอร่อยเนี่ยให้กับคุณผู้ชมเข้าไปอีกนะคะ

มัน ดูแบบ มันฉ่ำวาวมากเลยอะ อร่อยสิพี่
พี่อยากจะให้ถึงวันพฤหัสทุกทุกครั้งเลยเพราะพี่จะได้ทานฉ่ำออกทีวี
เออแต่นุ้ยเนี่ยอยากจะแนะนำเนี่ยตัวเนี้ยตัวแพนเค้ก

เพราะว่าคือปกติเราจะกินกับเมเปิลไซรัปเนาะ อื
แต่ก่อนที่ไม่ได้ squeeze เนี่ยเราก็ทานแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วกับแพ
ค้ก เออตักเอา เหรอ
เอาช้อนข้าวอะช้อนข้าวอะตักในกระป๋องแล้วราดกิน

ทำเป็นแบ๊วแล้วตัดอย่างนี้นะ ล่อ ล่อล่อ

งั้นขออนุญาตนะคะ ชิมเลยอยากรู้

มันได้อีกรสชาติหนึ่งเลยนะ
มีชา เย็นกาแฟเย็นนะแล้วก็บีบโอ้ย พี่

เออพอเวลาเวลาบีบ maple syrup มันจะ
มันก็คือหอมคนละอย่างมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยมันเป็นอีก แบบหนึ่งใช่

แต่อันเนี้ยอืม หอมนมข้นแล้วก็มีความมันเข้ามาเพิ่มด้วยอะคุณผู้ชม อืมจ้ะ
กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเลยนะ เห็นว่าพาย สับปะรดก็เข้ากัน อืม
เพราะว่าไส้ของเขาเนี่ยที่มีความเปรี้ยวๆนิดๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะ

อยู่นี่ไง นี่ไง อ๋อฮัลโหล

อ๋อขอบคุณนะไม่ได้เปิดไปตรงนั้น

เข้า เป็นอย่าง ดีไหนจิ้มนะจิ้มนะลองจิ้มสิ
ดีปะ ล่ะดีปะล่ะบอกเลย ม

เราเลยมาแนะนำไงเพราะมันกลมกล่อมเข้ากันเป็นอย่างดี
ผู้ชมขอบอกเลยนะว่า บ่ายนี้นะ แนะนำค่ะ
ให้ถ้าเกิดใครสะดวกทำวาฟเฟิลหรือแพนเค้กก็

โอ้ก็ไปซื้อขนมลำพึ่งอะเนาะ
ข้างๆตรงตลาดข้างบริษัทเราอะเนาะ

ขนมรังผึ้งเขาที่มันเข้ามาในเมืองไทยแล้วอะ อ๋อ

หรือเราลองเอามาซื้อลองกินดูก่อน

ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนนะฮะ จ้ะ นะฮะ
ทักทายกันมาเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ
เข้ามาตอบคำถามกันด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปลอง
เมื่อช่วงที่แล้วที่เราบอกว่าเป็นกันเชียงบกนะคะ ส่งเข้ามา ได้ อืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเติมความหวานด้วยอาหารหวานแล้วนะคะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าจะมาเติมความหวานให้กับชีวิตคู่

บางคนบอกว่าแบบเนี่ยพี่ก่อนแต่งกับหลังแต่งมันไม่เหมือนกันเลย
ทำไมไม่เหมือนนะพี่ศรีอะวันแรกกับวันนี้

นี่ก็อย่าง
ก็ยังเป็นบรรยากาศเดิมพี่ก็ไม่เข้าใจนุ้ยเหมือนกันที่นุ้ยบอกไม่เหมือนกันมันคืออะไรอะ พี่แต่งเรื่อง เอ๊ะมันแตกต่างกันได้ไงในเมื่อแบบทุกวันนี้มันก็ยังคงความหวาน คือ นุ้ยไม่ได้พูด เหรอ
นมะลิอีซิสควิสเลยอะ ก็นอกจากหวาน คือความหวานเลยคือใช่เลย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาขอเคล็ดลับจากพี่สีนะ